คดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับ

ยิงถล่มรถของกำนันตำบลปที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นกำนันดังแล้วก็เป็นกำนันที่กำลังจะได้รับรางวัลด้วยนะ
แต่ว่าตำรวจก็สันนิษฐานว่า
กำนันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ซึ่งรองพบตรเมื่อวานนี้ลงไปคลี่คลายคดีด้วยตัวเอง

บอกว่าอาจจะเกี่ยวพันกับยาเสพติด
แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวพันธุ์ทางไหน
กำนันตำบลปมีฐานะร่ำรวย
และอีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งประธานชมรมมงค์
จะต้องดูว่าการฆ่ากำนันตำบลป
จะมีใครได้หรือเสียประโยชน์อะไร
ดูเรื่องของคดีกันหน่อยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพัศวีโชธเทียนชัยวัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ได้ส่งชุดคลี่คลายคดีคนร้าย
ดักยิงถล่มนายทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษ
กำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ทำให้ตัวกำนันแล้วก็ลูกชายวัยสามขวบ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนภรรยาและลูกสาววัยห้าขวบเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็หลายท่านอาจจะได้ดูคลิปหน้ารถ

แล้วก็จะเห็นว่ากำนันขับรถมา

ในพื้นที่ของตำบลปอำเภอเวียงแก่น
ตรงถนนสายผาตั้งภูชีฟ้าเนี่ยนะครับก็มากันสี่คน
คือตัวกำนันทวีศักดิ์ตัวภรรยา
แล้วก็ตัว ลูกสาววัยห้าขวบลูกสาวลูกชายวัยสามขวบลูกชายกับลูกสาว
แล้วจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายสิบนัดนะคุณ
แล้วก็เสียงร้องของคนบนรถน่ะ
ทั้งเสียงร้องของเด็กเสียงร้องของกำนันทวีศักดิ
แล้วก็เสียงร้องของตัวภรรยากำนันทวีศักดิ์เอง
แต่ว่าเด็กนี่ร้องไห้จ้าเลยนะ ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นเสียงร้องก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็แบ่งกำลังให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกันคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่นะครับ
ส่วนชุดสอบสวนได้เข้าสอบปากคำนายทวีศักดิ์
ที่ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาบราชนครเชียงใหม่
โดยแนวทางการทำงานของตำรวจชุดขี้คลายคดีนี้
ได้ตั้งประเด็นการสอบสวนไว้หลายประเด็นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
เรื่องของการเมืองท้องถิ่นและเรื่องของปัญหายาเสพติด
เนื่องจากพื้นที่อำเภอเวียงแก่น
เป็นตะเข็บชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน
และเป็นเส้นทางที่แก๊งค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติดเข้าประเทศ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
แล้วก็มีการเข้าเยี่ยมทางด้านของกำนัน
ที่สำคัญคือเรื่องของกำลังใจด้วยนะฮะ
ด้านของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เร่งคลี่คลายคดีด้วยตัวเองนะครับ
รับว่ากำนันทวีศักดิ์เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และมีฐานะร่ำรวยแต่นะต้องบอกว่าแต่
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ในลักษณะใด
จะเป็นเรื่องของการเข้มงวดในการตรวจสอบและปราบปรามยาเสพติดหรือไม่
หรือจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการค้ายาเสพติดในลักษณะไหน
รอผลการพิสูจน์ตรวจสอบและสืบสวนสอบสวน
สอบปากคำนายทวีศักดิ์และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนปมสังหารจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นถนนที่มีความลาดชัน
แล้วก็เป็นทางโค้ง

ตอนที่เราเห็นภาพจากกล้องหน้ารถของกำนันทวีศักดิ์เนี่ย

สองข้างทางเป็นป่าอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วก็ในรถตอนแรกบรรยากาศเงียบนะเพราะเขาไม่ได้เปิดวิทยุอะไรเลย

แล้วก็มีเสียงปืนดังปั้ง
เสียงคนร้องโอ้โหด้วยความเจ็บปวดเนี่ยนะครับ
ก็คาดว่ามือปืนและพวกมีความชำนาญในพื้นที่
มาดักซุ่มสังหารในจุดดังกล่าว
และจากการข่าวเชื่อว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุน่าจะมากกว่าสองคนนะครับ
สำหรับจุดเกิดเหตุเป็นถนนเส้นทางผาตั้งภูชีฟ้า
บริเวณบ้านร่มฟ้าทองหมู่สิบแปดที่ตำบลเวียงแก่น

เป็นช่วงของการชะลอรถนะครับ
นี่จำลองภาพให้ดูให้เห็นในรถนี้นะฮะ

ซึ่งตำรวจคาดว่าคนร้ายดักซุ่มรอรถของนายทวีศักดิ์
ขับมาถึงคนร้ายก็ได้ใช้ปืนอากาศ

และปืนลูกซองยาวกราดยิงในมุม สี่สิบห้า องศา

เข้าไปด้านข้างด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยนะคะ
แล้วก็ด้านหน้าของรถทะลุไปจนถึงด้านขวา

คมกระสุนพุ่งเข้าใส่คนที่อยู่ในรถโดยเฉพาะคนที่นั่งอยู่ด้านซ้ายคือ
ภรรยาและลูกสาวจนเสียชีวิต
ส่วนนายทวีศักดิ์และลูกชายก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
จากนั้นรถได้เสียการควบคุมแล้วก็ถอยหลังลงเนินไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร

โดยตำรวจตรวจพบปลอกกระสุนปืนสองขนาดกว่าสิบปลอกและหัวกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่ง
ตกอยู่บริเวณข้างทางอีกสองจุดด้วยกันค่ะ
ใช่นะครับตำรวจบอกคือในช่วงแรกที่กระสุนสาดเข้ามาในรถเนี่ย
กำนันปอก็ยังพยายามขับรถต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดโอ้โหกระสุนสาดเข้ามาหลายสิบนัดเหลือเกินจนเกิดเป็นเสียงร้องแล้วก็
เกิดการเสียชีวิตในรถทันทีนะครับ
ของภรรยาแล้วก็ของลูกสาววัยห้าขวบ
ส่วนลูกชายวัยสามขวบนั่งอยู่ฝั่งกำนันนะ

นั่งอยู่ด้านหลังนะฮะแต่ฝั่งเดียวกับกำนันนะครับ
เพราะว่ากระสุนที่สาดมามันสาดมาทางด้านคนนั่ง

ส่วนบรรยากาศของงานศพของเด็กหญิงธัญญาพรยอดมณีบรรพฤษ
ซึ่งตั้งศพอยู่ภายในบ้านพักนะครับ
ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านเดินทางมาร่วมงาน
เป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
แล้วก็บอกแล้วตามประเพณีของมงค์
จะไม่ตั้งศพญาติไว้ด้วยกัน
ดังนั้นศพของลูกสาววัยห้าขวบ
นะครับก็มาตั้งไว้ก่อน
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งศพของผู้เป็นแม่นะ

พิธีศพจัดตามประเพณีของกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์เลย

เพื่อส่งวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ไปสู่สุขติ
แล้วก็จะมีพิธีฝังเด็กหญิงธัญพร

ชาปนสถานของหมู่บ้านนะครับ
ด้านของนายจงยอดมณีบรรพฤษอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นคุณพ่อของกำนันทวีศักดิ์
จำได้ไหมฮะว่าวันที่ไปดูที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณพ่อซุดก้มลงอยู่กับพื้น

แบบเหมือนทำไมทำกับลูกแบบนี้

แล้วก็เสียใจอย่างหนักนะครับ
เมื่อวานนี้สามารถที่จะพูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวได้แล้ว

ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
และไม่เคยพูดให้ฟังถึงสิ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุ
ของการเกิดเหตุรอบสังหารนี้แต่อย่างใดนะครับ
ก่อนเกิดเหตุระหว่างที่ลูกชายพร้อมกับครอบครัว

พร้อมกับคุยกันด้วยภาษามงค์ สองถึงสาม ครั้ง
พ่อบอกว่าได้ยินไม่ถนัดว่าพูดคุยเรื่องอะไรกัน
ก่อนที่ลูกชายคือกำนันทวีศักดิ์
จะรีบพาครอบครัวกลับบ้าน
หลังจากไปไร่กาแฟของพ่อแล้วเรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตนะครับ
ก่อนจะกลับหลานสาวที่เสียชีวิต
ยังอยากจะนอนพักอยู่ที่ไร่กาแฟอยู่เลย
แต่กำนันทวีศักดิ์เองก็ไม่ยอม
ก็ต้องรีบพากันเดินทางกลับ
กระทั่งมาเกิดเหตุสลดกลางทางนะครับ
ขณะที่นายมนตรีอนุชิตวรการ

กล่าวยืนยันว่านายทวีศักดิ์เป็นคนดี
และมีนิสัยตรงไปตรงมา

ก็ไม่รู้ว่าจะไปขัดแย้งขัดใจ

แต่เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในพื้นที่

โดยเฉพาะหมู่บ้านห้วยหานที่มีคนกว่า สองพัน คน
จากทั้งหมด สี่ร้อย กว่าหลังคาเรือน
เขาบอกว่าทุกคนรักกำนันปอหมด

หมายถึงทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
พวกเราจึงไม่รู้เลยจริงว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากเรื่องอะไร
เพราะแม้จะเป็นคนตรงไปตรงมา
ที่อาจจะทำให้มีใครเสียผลประโยชน์บ้าง
แต่ก็คงไม่น่าจะถึงขั้นต้องมายิงถล่มกัน
ฆ่ายกครัวกันโหดเยี่ยมแบบนี้

ตอนนี้รองพบตรดูคดีนี้ด้วยตัวเอง

มีเด็กเสียชีวิตมีเด็กบาดเจ็บ
ก็ต้องรอติดตามผลการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ

ตำรวจบอกว่าคือมองภาพออก

คาดว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์

ยิ่งขึ้นเกี่ยวกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุนะคะ